เพราะเห็นเขาบอกว่าตกลงแล้วไม่แน่ใจว่า
คนไทยเนี่ยจะได้ดูการถ่ายทอดสดไทยลีกไหมคะคุณอาม
คือได้ดูแน่นะครับคุณอรัชพรครับ

ในแต่ละนัดที่เขาจะทำการถ่ายทอดสด
มันจะมีมูลค่าเท่าไหร่สำหรับในไทยลีกหนึ่งที่แข่งหนึ่งนัดราคาเท่าไหร่
ไทยลีกสอง หนึ่งนัดราคาเท่าไหร่เพราะว่าเขายืนยันแล้วครับว่าในช่วงวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
จะเป็นช่วงสุดท้ายที่เขาจะถ่ายทอดสดให้กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
สำหรับ True Vision คือล่าสุดมีการตีตีราคาจากทาง True Vision นะครับ
แล้วก็ส่งมาให้กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลว่าเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าจะชำระค่าลิขสิทธิ์
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนัดหนึ่งเนี่ยก็ สามจุดสอง ล้านบาท
ขณะที่ฟุตบอลไทยลีกสองเนี่ยก็ตีราคาไว้ที่นัดละประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาท
โดยคำนวณมูลค่าจากการแข่งขันที่เกิดขึ้นก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
พูดง่ายคือเป็นการแข่งขันตั้งแต่เริ่มฤดูการที่จะกลับมารีสตาร์ทกันใหม่ในไทยลีก
จนถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนั่นแหละครับ
คือการตีราคาดังกล่าวเนี่ยทูวิชั่นเขาจ่ายลิขสิทธิ์ไปก่อนแล้วไง
คือจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ก้อนแรกไปแล้วเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อย ล้านบาท
และหากจะให้ได้จำนวนเงินที่ทูวิชั่นจ่ายไปในฟุตบอลไทยลีก
จะต้องแข่งขันให้จบวันที่ในนัดที่ สิบสาม หรือว่านัด สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
ก็คือต้องแข่งขันให้จบในจำนวนเงินที่จ่ายไปแล้วก็คือ สี่ร้อย ล้านบาทนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวต้องตามลุ้นกันดูแล้วก็หลังจากนั้นก็จะต้องไปหาเอกชนรายอื่นมาทำการถ่ายทอดสดแทน
นั่นคือสิ่งที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับ